คนเมืองเนี่ยนะคะแม้อาจจะไม่ได้เจอปัญหาหนาวจัดน้ำท่วมก็เจอปัญหารถติด
ก็เลยต้องหนีขึ้นมาใช้บริการรถไฟฟ้าก็สะดวกสบายดีค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะเตรียมตัวออกไป
ทำงานกันแล้วค่ะวันนี้พ่อแม่พี่น้องชาวใต้
ยังคงต้องเฝ้าระวังผลกระทบจากฝนตกหนักอยู่นะคะ
ตอนนี้กลุ่มเมฆฝนยังคงปกคลุมภาคใต้
สังเกตจากการจำลองของสีเนี่ยนะคะ
สีส้มเนี่ยคือฝนตกหนักเลยก็ยังอยู่ที่แถบแถบภาคใต้ตอนล่างคือตั้งแต่ชุมพรระนองลงไปจนถึงนราธิวาสนะคะ
ดูจากแผนที่อากาศเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมดูเส้นพันสิบสองเส้นสีแดงตรงนี้คือเส้นอากาศร้อนแห้งนะคะ
อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศขณะที่เส้นพันสิบสี่สีน้ำเงินนะคะพันสิบหกเนี่ยมันคล้อยขึ้นไปทางตอนบนของประเทศแทบจะไม่ลงมา
ว่าช่วงนี้เนี่ยลมหนาวจะไปอยู่ทางตอนบนมากกว่าขณะที่ภาคใต้เองมีเส้นพันสิบเส้นนี้คือร้อนชื้นนะคะ
แต่วันนี้ดูเหมือนว่าฝนจะลดลงกว่าเมื่อวานนี้นะคะเป็นข่าวดีที่ว่า
ฝนจะเบาลงไปเรื่อยแต่ว่าก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่
เห็นไหมคะว่าโมเดลการจำลองกลุ่มฝนเนี่ยยังคงตกต่อเนื่อง
แต่ฝนหนักจะมาทางใต้แล้วจะผ่านออกมาเลยประเทศไทยแล้ว

วันนี้ช่วงบ่ายฝนน่าจะซาลงไปนะคะฝนน่าจะซาลงไปแล้วแล้วก็พรุ่งนี้น่าจะดีขึ้น
แต่วันนี้ยังคงเตือนนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูล
ฝนตกหนักบางแห่งฝนตกหนักหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะ
ส่วนคลื่นในทะเลค่ะฝั่งอันดามันนั้นสูงประมาณสองเมตร
ส่วนฝั่งอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ
แนะนำงดเดินเรือในช่วงวันนี้จนถึงวันที่สี่ธันวาคมนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นจับตาเรื่องของผลกระทบแล้วก็ช่วยเหลือกันอย่างทันท่วงทีด้วยนะคะ
ไปดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมเรื่องของผลกระทบค่ะ
สภาพอากาศช่วงนี้แต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบอากาศหนาวนะคะ
เราขึ้นเหนือไปเลยคุณผู้ชมไปเที่ยวไปสัมผัสบรรยากาศดีแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ที่นี่ก็คือดอยอินถนนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
อุณหภูมิเนี่ยยอดดอยยอดภูคือแตะหลักเดียวมาหลายวันแล้ว
โดยเฉพาะที่กิวแม่ปานวัดได้ ห้าถึงหก องศาเซลเซียสเลยนะคะ
นักท่องเที่ยวก็พากันไปกางเต็นท์สัมผัสอากาศหนาว
รอชมความสวยงามของแสงในตอนเช้า
ท่ามกลางบรรยากาศและอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะคะ

แต่ว่าภาคใต้ค่ะคุณผู้ชม
ยังคงต้องส่งกำลังใจไปให้พ่อแม่พี่น้องหลายพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม
นี่ที่เห็นอยู่ก็คือภาพความน่ากลัวของน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงนะคะ
ไหลทะลักซัดสะพานแขวนค่ะ
บริเวณจุดถ่ายภาพยอดฮิตของหมู่บ้านคีริวงศ์
ในอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้โหภาพก่อนหน้านี้ที่ยังคงไม่มีฝนไม่มีน้ำท่วมเนี่ยต่างกันมากเลยนะคะ
กระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดสะพานแขวนจนมันสั่นไหวอะค่ะ
ระดับน้ำนี่สูงกว่าหกเมตรเกือบจะท่วมสะพานเลยนะคะ
ซึ่งทิศทางของมวลน้ำก้อนนี้ไหลลงไปสู่เขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
ซึ่งเป็นพื้นที่รุ่มต่ำก็แน่นอนค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมหลายแห่งเลย
และช่วงนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ
คุณผู้ชมระมัดระวังกันด้วยแล้วก็ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่แต่ว่าอดทนอีกนิดนึง
สักวันที่ห้าเป็นต้นไปเนี่ยฝนก็จะเบาลงแล้วเป็นฝนละอองละอองแล้วนะคะคุณผู้ชม
ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของการคาดการณ์สภาพอากาศนะคะ
คุณผู้ชมก็ติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันได้นะคะ
โดยเฉพาะในช่วงนี้สภาพอากาศอาจจะแปรปรวนหน่อย
เดี๋ยวบางพื้นที่มีฝนบางที่มีลมบางทีหนาวแล้วก็ร้อนด้วยเหมือนกัน
เนื่องมาจากปรากฏการณ์ลานินยานั่นเองนะคะ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคงต้องไปแล้วนะคะ
รถไฟฟ้ามาพอดีสวัสดีค่ะ